สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ
ผมขอร่วมแสดงความคิดเห็น เพราะเป็นเรื่องสำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ทั้งนี้ วันนี้มันเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชน ทั้งประเทศ ให้ความสำคัญ
ว่าจะมีสภาแห่งนี้จะสามารถผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ในวาระที่สาม ได้หรือไม่
พี่น้องเขาใจจดใจจ่อ ถึงแม้มีหลายท่านมีบางท่าน

ไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญได้ในวาระที่สาม
พูดง่ายๆว่า ไม่สามารถโหวตผ่านได้ เพราะ ผิดรัฐธรรมนูญ
ผมเองท่านประธาน เป็นคนเรียนกฎหมายมา
ทำหน้าที่ในความในเรื่องกฎหมายมา ยี่สิบสามสิบ ปี
อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็น
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ชัดเจนนะประธาน
ไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัย
พี่น้องคนอีสานบ้านผม ถ้าแบบนี้เขาเปรียบเทียบ
ในคำพังเผยเลยท่านประธานว่าแกงกระดูก
อาจจะไม่เข้าใจคำว่าแกงกระดูก คือกระดูกมันมีเนื้อติด
เอาแต่กระดูกมาแกงคือมันชัดเจน
เกลี้ยงอันนี้คือ คำวินิจฉัยของรัฐธรรมนูญ
เพียงแต่ว่าหลายท่านบางท่านมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
มีเบื้องหลังที่มีการสั่งการ มีเบื้องหลังที่ยืนคอยสั่งการ
ผมขอร้องครับ ท่านสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้
ขอให้ดูแลประชาชน
ขอให้คิดถึงหัวอกพี่น้องประชาชน ว่าเขาลำบากยากเข็น
มีความประสงค์มีความต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะที่มาที่ไปผมไม่อยากพูดแล้ว

เพราะฉะนั้นผมจึงยืนยันในที่นี้ว่า

โหวตในวาระที่สามได้
ถ้าแก้แล้วผิด โดนมีความผิดนะ

ท่านไปดูเพียงแต่ในคำวินิจฉัยไปดูชัดเจนอยู่แล้ว

แต่บอกว่า อาศัยเหตุผลดังกล่าว
อันนี้คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญท่านประธาน
เอ็ดหน้า หลายท่านมาบอกหน้าสิบเอ็ดไอ้หน้าสิบ
เนี่ย มายกร่างอันนั้นคือ เหตุและผล ของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคน
ที่เขายกเหตุและผลมาไว้ เพื่อที่จะวินิจฉัย เป็นบรรทัดสุดท้าย
สามบรรทัดสุดท้ายชัดเจนท่านประธานครับ
รัฐสภา มีหน้าที่และอำนาจ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
เพียงแต่ว่าต้องกลับไปให้ประชาชน ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสถาปนา
ทำความเห็นคือเขาเป็นนายของเรา รัฐสภาสมาชิกแห่งนี้
เป็นตัวแทนนั้นก็ต้องส่งไปให้ประชาชนซึ่งเขามีอำนาจ

มีอำนาจที่จะทำความเห็นประชาวิจารณ์
หมายความว่าทำความเห็นประชามติ แล้ว เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
แล้วกลับมาใหม่ ก็ทำเสร็จแล้วกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ชัดเจนครับ ชัดเจนที่ผมเห็นด้วยเลย
ตั้งแต่เป็นสารรัฐธรรมนูญมานี่หลายครั้งหลายหน
คราวนี้ล่ะชัดเจนที่สุดท่านประธาน ว่า ประชามติต้องกลับมาทำ
ที่ผมต้องบอกว่า เห็นด้วยกับสารรัฐมนูล
และไม่มีส่วนไหนที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ เพราะเราแก้ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก
วงเล็บห้า วงเล็บแปด ชัดเจนท่านประธาน
ไปถึงมาตรารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหก
เนื้อหาสาระ เหมือนกันที่จะแก้ได้ช่องทางของแก้ไข
ช่องทางที่ทำประชามติ วันนี้เรา ทราบอย่างชัดเจนว่า
เราแก้วิธีแก้ เพราะฉะนั้นต้องผ่านวาระที่สามซะก่อน
แล้วถึงจะนำไปให้ ประชาชน

สถาปนา รัฐธรรมนูล ทำประชามติ
เขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยให้แก้เอากลับมาอีกทีนึง
ส่วนวิธีการว่าจะไปทำสอสล
หรือไม่อย่างไร ก็ต้องฟังเสียงประชาชนครับ
ถ้าว่าประชาชนบอกให้ทำเราก็ทำกับท่านประธาน
อันนี้เป็นประเด็นจึงต้องชัดเจน
ไม่ต้องห่วงหรอกว่าทำแล้วมีความผิดโน่นนี่นั่น

เพราะ ประชาชนคือนายของเราคือเป็นผู้สถาปนา รัฐธรรมนูญฉบับ
เพียงว่าฉบับนี้อาจจะไม่เต็มร้อยมาจากรัฐประหารมาจากเผด็จการ
แต่เมื่อวันนี้ ในเมื่อจะยกให้พี่น้องประชาชนเขาเป็น ผู้สถาปนา
เมื่อแก้เสร็จในวาระสามกลับไปใหม่
เพราะตอนนี้เราเพียงแต่ทำวิธีแก้เท่านั้นท่านประธาน
มันจะผิดตรงไหนเนี่ยผมยังคิดไม่ออก
หกวงเล็บแปด แล้วมาตราหนึ่งหกหกของรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจน
แล้วเราทำตามสองห้าหกเล็บห้า ผ่านมาสิบห้าวันเอามาเข้าวาระสาม
เราทำกฎหมายตามรัฐธรรมนูลชัดเจนท่านประธาน
ไม่ได้มีส่วนไหนที่ผิด ผมจึงบอกว่า
ต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบกับร่าง
ซึ่งหลังจากมีการแก้ไขแล้ววันนี้เราเป็นเพียงเริ่มต้น
ในวิธีแก้นั้นครับท่านประธานขอบคุณมากครับ ครับตอบ